เมื่อวานนี้ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับก็มีนักกีฬาฟุตบอลนะครับ
ซึ่งเป็นอดีตนักกีฬาฟุตบอลของทีมหนองบัวพิชยาเอฟซีนั้น
เสียชีวิตจากเหตุการณ์เศร้าครั้งนี้นะครับส่วนเกมไทยลีกคู่วันเสาร์นี้
คู่ระหว่างหนองบัวพิชยา เอฟซี กับ บี จี ปทุมนะครับ
ล่าสุดก็มีการยืนยันนะครับว่าจะแข่งขันกันต่อแต่ว่านักเตะทั้งสองทีมนั้น
จะใช้ชุดแข่งขันโทนสีขาวดำนะครับ
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของบุตรวิเชียน
ที่สูญเสียเปิ้ลวีรชนบุตรวิเชียน
สำหรับเปิ้ลวีรชนบุตรวิเซียนนะครับเป็นอดีตนักฟุตบอลของหนองบัวลำพู
เอฟ ซี เป็นชื่อเดิมในยุคเริ่มแรกของสโมสร
เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบสี่ นะครับ สมัยที่ยังลงแข่งขัน
ในหลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองนะครับโซนอีสาน
กิษยาผู้มงคลสุริยานะครับรองประธานสโมสรหนองบัวพิชยาเอฟซี
ก็ได้มีการยื่นเรื่องไปยังไทยลีกนะครับเพื่อขอเลื่อนการแข่งขัน
กับ บี จี ปทุมวันเสาร์นี้ออกไปแต่ยังไม่สรุปว่าจะเลื่อนหรือไม่นะครับ
แต่ว่าตามข่าวล่าสุดเนี่ยจะไม่เลื่อนนะครับ
แต่ว่าเปลี่ยนมาใช้ชุดสีขาวดำแทนนอกจากนั้นทางมาดามจอยก็ยังฝากข้อความ
ถึงผู้สื่อข่าวนะครับว่าเหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งนี้นะครับ
กระทบต่อจิตใจอย่างรุนแรงเลยนะครับแล้วก็ทุกคนในสโมสร
อย่างไรนะครับทั้งที่สภาพจิตใจนั้นมีแต่ความหดหู่
ไม่ว่าทีมไหนจะยิงเข้าหรือทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ
จะดีใจได้อย่างไรนะครับก็ตามรายงานอย่างที่บอกไปนะครับ
เกมนี้ก็จะแข่งขันตามเดิมนะครับแต่ว่าทางหนองบัวนั้น
เปลี่ยนมาใช้ชุดสีดำนะครับส่วนทางบีจีทีมเยือนนั้น
จะใช้ชุดสีขาวลงแข่งขันแทนนะครับแล้วก็ไทยลีกทุกแมตช์
ในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีการยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาทีครับ
นอกจากนั้นคนในวงการกีฬาก็ต่างออกมาแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์นี้นะครับ
ก็มีทางเมซี่เจชนาธิปสงกระสินนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ของคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่น
ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้นะครับว่าขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ส่วนทางบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยขวัญใจชาวไทยก็
โพสต์ข้อความไว้อะไรแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ผู้สูญเสียทุกท่านจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
นอกจากนั้นข่าวนี้ก็โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับลิเวอร์พูลเองก็ได้ออกมาแสดงความเสียใจกับเหตุสะเทือนขวัญครั้งนี้
โดยการโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดียว่าสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูทุกคนที่สโมสรขอส่งความคำนึงถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบ
จากเหตุการณ์อันน่าเศร้านี้นะครับ ส่วนเชลซีเองก็ร่วมไว้อาลัยกับเหตุกราดยิงด้วยนะครับ
โดยโพสต์แสดงความเสียใจแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัว
รวมทั้งเพื่อนของผู้ที่ประสบกับเหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งนี้อีกด้วยนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้นักเตะฟุตซอลทีมชาติไทยก็
ยืนไว้อะไรหนึ่งนาทีนะครับให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุกราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพูด้วยเช่นกัน
ก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียรอบรองชนะเลิศดวลกับอิหร่านนะครับ
โดยผลการแข่งขันก็ปรากฏว่าไทยนั้นต้านทานความแข็งแกร่งของอิหร่านไม่ไหวนะครับ
แพ้ไปศูนย์ประตูต่อห้าก็ต้องหล่นไปชิงที่สาม
พบกับอุซเบกิสถานวันที่แปดตุลาคมนี้เวลาสามทุ่มนะครับ